หนึ่งจุดที่ต้องติดตามแล้วก็ต้องดูกันอย่างใกล้ชิดเลย
ต้องบอกว่าเป็นสาเหตุหลักก็ว่าได้นะคะ
ทำให้น้ำท่วมตัวเมืองจังหวัดสกลนคร
ก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น
ที่เขาบอกกันว่าทำนบดินมันขาด
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งซ่อมแซมอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นตรงนี้ค่ะ
ที่ทำให้น้ำไหลท่วมบ้านเรือนประชาชนในอำเภอเมือง
พาคุณผู้ชมติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณยุธยาตุ้มมี

รายงานสดมาจากอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นที่จังหวัดสกลนครค่ะ

ด้านหลังของผมก็คือสภาพของอ่างเก็บน้ำห้วยสายขมิ้น

ที่ทำนบดินนั้นขาดไปสองจุดตอนนี้
ก็คือไม่เหลือน้ำในอ่างเก็บน้ำแล้วนะครับ
ยังคงมีน้ำจากแหล่งน้ำตามธรรมชาติที่ไหลลง
เก็บน้ำตามปกติไหลลงไปด้านล่างครับ

ก็เร่งที่จะทำการซ่อมแซม
ทำนบดินที่พังลงไปในจุดแรกแต่ก็ยังไม่แล้วเสร็จครับ
นี่คือสภาพของอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นนะครับ
ที่ทำนบดินนั้นขาดไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ

น้ำได้ไหลออกจากอ่างเก็บน้ำจนหมดแล้วนะครับ

แม้ว่าในช่วงฤดูแรงก็ยังไม่เคยเห็นน้ำแห้งขนาดนี้มาก่อนครับ
โดยน้ำที่ยังไหลออกไปอย่างต่อเนื่อง
เป็นน้ำที่ไหลมาจากเขื่อนด้านบน
ล้นสปินเวย์นะครับสามเขื่อนด้วยกัน
แล้วก็เป็นน้ำจากคลองสาขาที่ไหลมาเติมในอ่างตามปกติ
ซึ่งยังไหลมาเป็นจำนวนมากอยู่นะครับ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาช่วงเช้าออกมาดูน้ำ
เพราะว่าน้ำตอนนั้นเยอะมากนะครับ
ล้นทำนบดินไหลลงไปด้านล่างนะครับ
ปรากฏว่าช่วงสายน้ำก็เริ่มที่จะกัดซ้อจนทำทำนบดินขาดไปสองจุด
ซึ่งอ่างเก็บน้ำห้วยสายขมิ้นแห่งนี้มีอายุกว่าหกสิบปีนะครับ
จะเกิดเหตุการณ์นี้เป็นครั้งแรก
ขณะนี้เจ้าหน้าที่เร่งซ่อมแซมนำดินมาถมสร้างทำนบดินใหม่อีกครั้งนะครับ
โดยจุดแรกตอนนี้ก็ยังทำไม่แล้วเสร็จนะครับ

หากซ่อมเสร็จแล้วคาดว่าจะใช้เวลาไม่นาน

เพราะว่ายังเหลือหน้าฝนอีกเยอะนะครับ
แล้วก็ยังมีน้ำไหลมาเติมอีกเป็นจำนวนมาก
แต่สิ่งที่ชาวบ้านกังวลมากที่สุดก็คือ
การซ่อมแซมทำนบแม้ว่าจะทำขึ้นมาใหม่นะครับ

อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำสองอีกครับ

น้ำท่วมขั้นนี่หมดเลย

เก่าดอก บ่ได้เพราะว่ามันใหม่ บ่ได้ดอก
ล้านลูกบาทเมตรเลยทีเดียวหรือว่าร้อยละ
ร้อยยี่สิบเจ็ด ของความจุอ่างแน่นอนว่าเกินความจุจนไหลล้น
ปริงเวย์นะครับแต่ก็ยังไม่พอทำให้น้ำล้นทำนบดิน
แล้วก็กัดซ้อเขื่อนลึกประมาณสี่เมตรยาวยี่สิบเมตร
วนน้ำทะลักลงสู่ด้านท้ายเขื่อนท่ามกลางบ้านเรือประชาชนจำนวนมากนะครับ
ที่ถูกน้ำท่วมแล้วก็น้ำพัดเสียหาย ก็จะไปรวมกับปริมาณน้ำในลำน้ำธรรมชาติ
ที่มีปริมาณมากอยู่แล้วในตัวเมืองสกลนครยิ่งทำให้น้ำท่วมขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
โดยด้านหลังผมนะครับจะเห็นว่าเป็นเทือกเขาภูพานนะครับ
มีอ่างเก็บน้ำอยู่สามอ่างเก็บน้ำอยู่ด้านบนนะครับ
ที่ยังคง มีน้ำไหลลงมาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งทำการซ่อมแซมทำนบดินที่ขาดไปสองจุด
ซึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณสิบห้าวันนะครับยุธยาตุ้มีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากจังหวัดสกลนครครับ